ผู้ชมจำเรื่องราวของหนุ่มวัยสามสิบสี่ปีคนหนึ่งได้ไหมครับ

ทีนี้มีปัญหาเรื่องของการทำงานในช่วงโควิดสิบเก้า
ตั้งใจว่าจะกลับบ้านเขาเป็นคนภูเก็ต
แต่เพื่อนอยู่ที่กระบี่ชวนไปไปที่บ้านเราก่อน
มาพกมาพักที่นี่ก่อนเผื่อมีงงมีงานอะไรทำ
ไปถึงถูกกักตัวอยู่สิบสี่วัน
ที่บ้านของเพื่อนเนี่ยไล่เขาออกจากบ้านไม่ให้อยู่แล้ว
เงินก็มีสักบาทนึงก็เลยต้องเดิน
ออกเดินเท้าจากกระบี่จะกลับบ้านที่ภูเก็ต
คนเห็นคนรู้ข่าวโอ้โหแชร์เรื่องราวกันเยอะ
ด้วยความสงสารความเห็นใจเจ้าหน้าที่เขาไปเจอที่พังงา
ระหว่างทางก็ให้การช่วยเหลือแล้วตอนนี้ก็พาส่งบ้านที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว
แต่ เจ้าของบ้านบ้านของเพื่อน นะญาติของเพื่อนที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
เพื่อนของหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
ออกไปให้ข่าวว่าโอ้โหถูกที่บ้านเพื่อนไล่ไม่ให้อยู่

เขาบอกเขาโดนตำหนิเยอะหาว่าทำไมใจดำจังเลย เขาไม่เคยไล่เลย
เขาไม่เคยไล่เลยอยู่ดีหายไปไหนก็ไม่รู้
มารู้จากข่าวนี่แหละว่าเอ้าไปแล้วเหรอแล้วทำเขาเดือดร้อนไปเลย
คนหาว่าเขาไม่มีน้ำใจแรงน้ำใจคนเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
ไม่ช่วยเหลือไม่ให้อยู่ไม่ให้กินความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ
ที่ท่านเห็นไปก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยกัน
ตอนนี้เขากลับภูเก็ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เรื่องของเจ้าของบ้านที่กระบี่
บ้านอยู่ที่หมู่สี่บ้านนบใหม่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกะบี่
ขอยืนยันว่าทางบ้านเนี่ยให้การช่วยเหลือในกิจนรงค์ทุกอย่าง
ดูแลอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างกล้องว่านให้กินกล้องข้าวให้กิน
ถ้าทำกับข้าวเบอร์หนึ่งซ้ำสั่งอย่างก็ คือยกไปให้มันก็ต่างครั้ง

ให้กินทุกมือไม่เคย
มือไม่เคยคาดมาเที่ยวเฉย ว่าเออเด็กนี้ใส่สิมันไปออกก้าวปนี
มาเลี้ยงอย่างดีเห็นว่าเออเด็กกันก็ไม่ไกลไว้ไม่ไกลดวกนะ
เพราะฉะนั้นใครดูข่าวเรื่องนี้แล้วขอให้เข้าใจคุณป้าด้วย

ป้าบอกนี่ป้าเนี่ยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนมจีนที่ตลาดนะ
ทุกวันนี้ตลาดก็ปิดป้าก็เดือดร้อนนะ
แต่ว่ากิจนรงค์มาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ดูแลอย่างดีนะ
ที่หลับที่นอนให้กินสามมื้อ
ตอนนี้เสียใจมากที่ถูกคนมองว่าบ้านป้าเนี่ยใจดำแรงน้ำใจ
ส่วนเพื่อนของกิจนรงค์เนี่ยคือหลานชายของคุณป้าเจ้าของบ้านนะฮะ
ชื่อศักยากองทัพอายุสามสิบหก
บอกว่าเขาชวนกิจนรงค์มาอยู่ที่บ้านเองนะ

แล้วก็เนี่ยงานเงินโควิดสิบเก้าก็เลยต้องกลับถิ่นฐานกัน
เขาก็ชวนกิจนลงบอกว่าเออมาอยู่ที่บ้านด้วยกันก่อนก็ได้นะครับ
แล้วอยู่ไปอยู่มากิจนรงค์นี่แหละ
บอกกับเขาว่าได้โทรให้ญาติมารับกลับบ้านที่ภูเก็ต
วันนั้นก็บอกไปว่าเออก็ไม่เป็นไรถ้าจะกลับไปอยู่กับญาติก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้พูดไล่อะไรเลยนะครับ
แล้วอยู่กิจนรงค์ก็เดินออกจากบ้านเขาไป
เขายังขี่รถตามไปรับมารอบนึง
พอรับกลับมาที่บ้านเขาเหมือนเดิมตกดึกก็หนีหายไปเลย
ไม่เจอเลยนะอยู่ดีก็มาเห็นนี่แหละเป็นข่าวเหมือนที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าขอให้สังคมเนี่ยเข้าใจบ้านเขาด้วยนะฮะ
ว่าไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเลย
ช่วยเหลือมาตลอดแล้วบ้านที่เขาอยู่กันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
ก็ต้องเสียค่าเช่าเดือนละสามพันบาทนะ
เป็นบ้านของคุณป้าเขาเองนะแต่ป้าเองก็เดือดร้อน
ต้องเอาบ้านเนี่ยไปจำนองไปขายฝากเอาไว้
ทุกวันนี้ ก็ต้องมานั่งผ่อนบ้าน ที่เอาไปขายฝากของตัวเอง
เดือนละสามพันบาท ป้าบอกป้าก็ไม่ได้ว่าสบาย
แต่กิจนรงค์มาอยู่ด้วยก็ให้อยู่ให้กินอย่างดี
แต่ถึงเวลาเอ้าไปให้ข่าวอย่างนี้ได้ยังไง อืม
ก็ชี้แจงเพื่อความเข้าใจกันนะฮะ นะคะ